แล้วก็อีกหนึ่งกีฬาที่เราก็รอลุ้นเหมือนกันนะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ย
ลิมปิกจะมีการบรรจุการแข่งขันก็คือเซปักตระก้อ
การแข่งขันในซีเกมครั้งนี้ก็เจอแบบพบกันหมดนะครับและคู่ปรับสำคัญคือมาเลเซีย
ไทยเนี่ยนะครับเจอในรอบแรกนะครับซึ่งมีโอกาสที่เราจะป้องกันเหรียญทองสมัยที่สิบแปดนะครับ
การแข่งขันในตระก้อ รายการนี้เป็นประเภททีมชุดชายครับ
สำคัญมากเปิดหัวก่อนเนี่ยถ้า ขึ้นนำได้เหรียญทองก็ชิงความได้เปรียบไปเยอะเหมือนกันนะครับ
เพิ่มความมั่นใจเลยแข่งเจอกันหมดพบกันสี่ชาตินะครับ
ไทยมาเลเซียเวียดนามแล้วกัมพูชาใครผลงานดีสุดก็จะคว้าเหรียญทองเหมือนแข่งบอลลีกกันแหละครับ
ไทยเปิดหัวเจอมาเลเซียคู่ปรับสำคัญนะครับ
ก็ถ้าชนะเนี่ยโอกาสคว้าเหรียญทองจะสดใสเลยเพราะไทยเนี่ยไม่เคยแพ้มาเลเซียในทีมชุดชายมา ยี่สิบเก้า ปีแล้วครับ
ครั้งสุดท้ายคือซีเกมที่สิงคโปร์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ทีมเอนะครับพัฒนพงศ์ยุพดีสิทธิพงศ์คำจันทร์แล้วก็ภูตะวันโสภาชนะมาเลเซียไป
สองต่อศูนย์เซตนะครับจากนั้นทีมบีครับพรชัยเขาแก้ว
ยศวรรษอุทัยจรูนศรีแล้วก็พรเทพถิ่นบางบนครับ
เอาชนะมาเลเหมือนกันสองต่อศูนย์เซตทีมซีก็มีวิชาญเต็มโคตร
กฤษณพงศ์นนทโคตรแล้วก็จิรศักดิ์ผักบัวเงินนะครับ
ปิดเกมชนะเสือเหลืองไปอีกสองต่อศูนย์เซตก็คว้าชัยสามต่อศูนย์คู่
นัดต่อไปนะครับเจอเวียดนามไว้พรุ่งนี้เวลาเก้าโมงเช้าครับ
ส่วนบอลชายซีเกมความสนใจจากแฟนกีฬาเวียดนาม
ตามภาพที่เห็นนะครับเยอะมากเลยครับทั้งกลุ่ม เอ แล้วก็กลุ่ม บี นะครับ
ทีมไทยในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีชุดนี้ได้ทำสถิติ
เป็นเกมที่มีผู้ชมเนี่ยในสนามมากสุดเลยนะครับติดสองอันดับแรก
ทั้งสองนัด ห้าอันดับผู้ชมนะครับของซีเกมในรอบแรก
อันดับหนึ่งคือเกมที่ไทยแพ้ให้กับมาเลเซียหนึ่งต่อสอง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า คนนะครับเป็นนัดแรกของกลุ่ม B แล้วก็อันดับสองนะครับเป็นเกมที่ไทยชนะสิงคโปร์ ห้าศูนย์นะครับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คน แล้วก็
สามเนี่ยเกมเวียดนามเสมอฟิลิปปินส์นะครับเกือบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน
อันดับสี่เป็นเกมที่เวียดนามชนะอินโดนีเซีย
อันดับห้า สิงคโปร์เสมอกับลาว สองสอง นะครับ
เดี๋ยวดูว่ารอบสำคัญกว่านี้รอบรองรอบชิงเนี่ย
ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับคุณธนาชัยประสิทธิ์
หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยเปิดเผยว่าไทยก็จะเป็นต้นแบบของอาเซียน
ในการลดกีฬาพื้นบ้านเพื่อเป็นตัวอย่างให้ชาติ
จะเป็นเจ้าภาพในอนาคตโดยเรื่องนี้มีการพูดคุยกันแล้ว
ในประเทศรวมถึงสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซีย
แล้วก็โววินัมศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของเวียดนามครับ
จะเป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งก็นับเป็นหนที่
ขณะที่สิงคโปร์จะรับหน้าที่จัดการแข่งขันในปี สองพันยี่
มีกำหนดเจ้าภาพไปแล้วคือกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ไทย สองพันยี่สิบห้า นะครับ
สรุปเหรียญกันหน่อยตอนนี้เวียดนามเจ้าภาพสิบห้าทอง
ที่สองมาเลเซียสิบเอ็ดทองนะครับที่สามอินโดห้าเหรียญทอง
ไทยอยู่อันดับหก หนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินและแปดเหรียญทองแดงครับ